คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะแม่
ทำเอาขบวนแห่เทียนพรรษาของน้องนักเรียนเขา

คือมีรอปภหนุ่มคนหนึ่งเจอภาพบาดตากิ๊กสาวนอนอยู่กับสามี

ไปดื่มเบียร์จนเมาแล้วขับรถเร่งเครื่อง

นี่แหละฮะต้นเหตุที่ทำให้ขบวนแห่เทียนพรรษากระเจิงนะฮะ
นี่ไม่ได้ก่อเหตุตอนที่ขบวนแห่เขากระเจิงนะ
แต่ว่าเร่งเครื่องให้เราฟัง
ตอนที่เจ้าหน้าที่มาควบคุมตัวไว้แล้ว
ว่ารถเขารถแต่งซิ่งเครื่องก็เสียงดัง

เสียงดังเข้าไปใหญ่ตกอกตกใจเลยนะฮะ
นี่ครับรถเก๋งสีขาวแต่งท่อไอเสียคันนี้แหละฮะ
ต้นเหตุที่ทำให้ขบวนแห่เทียนพรรษาของนักเรียน
โรงเรียนวัดป่าประดูกและก็นักเรียนวิทยาลัยเทคนิคระยอง

คนขับรถคือนายรณชัยอายุสามสิบห้าปีเป็นรอปภ.

ขับรถออกมาเจอขบวนแห่อ้าวขบวนแห่ขวางทาง
เขาเลยเร่งเครื่องเมื่อกี้ขณะเมื่อกี้เร่งไม่มากนะคุณ
ยังเสียงดังเลยแล้วทีนี้ก็บีบแตรดังสนั่นหวั่นไหวไปด้วยนะครับ
ทีนี้คนแถวนั้นก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาสกัดรถเอาไว้
ที่เกิดเหตุอยู่แถวหน้าสำนักงานการประปา
ตำรวจคุมตัวเอาไว้พบว่าโอ้โห น้องเอ้ยกินเหล้าเนี่ยคละคลุ้งไปหมดเลย

ว่ารถคันนี้โอ้โหเร่งเครื่องก็เสียงดังบีบแต่ก็เสียงดัง
แถมยังทำลายขบวนแห่พรรษาอีกนะฮะ
อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะเมาก็ต้องเข้ามาควบคุมตัวนะครับ
คุณผู้ชมฮะเขายอมรับผิดนะ
เขาอารมณ์ค้างอารมณ์ค้างมาจากเรื่องอะไร
เรื่องที่เจอภาพบาดตาบาดใจ
นี่ได้แต่นั่งก้มหน้าก้มตา
แต่แต่ก็สารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียงอ่อยๆนะฮะ
แฟน เออแฟนคนที่สาม แฟนที่สาม
ซื้อเบียร์ไปกิน อืม มันตรงนั้นเลย
ปกติผมไม่ได้กินอยู่แล้ว แต่วันนี้น้อยใจว่างั้นเถอะ ที่สุดพี่

พี่เข้าใจผมไหมนี่พี่นักข่าวของเราคุยไปก็ให้อะไรนะ

พี่เข้าใจผมไหมมันช้ำมากเนี่ยเขากำลังจะมาคบกับผมเนี่ย
แต่เขาวันนี้บอกว่าผัวเขาอยู่
แม้เลิกลากันไปแล้วก็ตามผมช้ำใจไปซื้อเบียร์มาซดเลย

มันมีเรื่องที่ทำให้บาดตาบาดใจ
แล้วทำให้มาบีบแต่ใส่ขบวนแห่เทียนพรรษาแบบนี้
แน่นอนตำรวจแจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะครับ